คืนเขาไปนอนน้ำข่อยพุ่น นะ วันที่สี่แล้ว แต่ว่ามันหันบ่ทันนั่นโฮมกัน
ว่ามันถือสายเบสมันกองเก้งเพ่ง
Chú thấy nha, cho cái tay.

แยกดึบดึบดึบเมื่อวานนี่กองเต็มพี่ฮอดพี่แม่